ซึ่งเป็นเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
เพราะว่าตัวสามีเนี่ยจับเมียนั่งรถมาด้วยกันนะฮะ
ขังเมียอยู่ในรถปรากฏว่าแวะซื้อของสักพักหนึ่ง
เมียเห็นทีเห็นท่าว่าจะหนีได้

คว้าแค่ผ้าขวาม้ามาปิดบังร่างไว้

ฝ่ายชายเห็นเท่านั้นแหละเอาน้ำมันไปราด

ฝ่ายหญิงวิ่งลงคูน้ำฝ่ายชาย

คุณผู้ชมมีชาวบ้านที่เขาถ่ายคลิปเหตุการณ์

สวัสดีครับมีชาวของชาวอยู่ต่อมา
ก็เพื่อนมาก

คุณผู้ชมฮะเห็นไหมครับผู้ก่อเหตุเนี่ยคือผู้ชายที่ถอดเสื้อและใส่กางเกงสีดำ
ส่วนผู้เสียชีวิตเป็นฝ่ายหญิงวิ่งหนีออกมาจากรถ
และตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนอื่นในสภาพที่ร่างกายเธอเปลือยเปล่า
มีผ้าที่เธอถือไว้เอามาคลุมตัวนิดหน่อย

วิ่งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านตรงนี้นะฮะ
ส่วนชาวบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามสามารถถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้ส่วนหนึ่งนะ

ผู้หญิงบอกช่วยด้วยช่วยหนูด้วยมันเอาตัวหนูมามันราดน้ำมันใส่ตัวหนูแล้ว
ส่วนฝ่ายชายตะโกนบอกชาวบ้านอย่ามายุ่งเรื่องผัวเมีย
ชาวบ้านไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่งนะฮะ
หลังจากนั้นฝ่ายชายกลับไปที่รถ
หยิบน้ำมันมาราดใส่ผู้หญิงอีกครั้ง
แล้วจุดไฟทันทีคุณ
ชาวบ้านตะโกนบอกเอาลงคูน้ำลงคูน้ำ

หวังจะดับไฟที่มันกำลังคลอกร่างตัวเองคุณ
แต่ฝ่ายชายไปคว้ามีดมาฮะ
ตามไปแทงเธอถึงคูน้ำ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลแพร่กษาอำเภอเมือง

กลายเป็นเหตุสยองขวัญนะครับ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวนัทธนันหรือว่าหมอนอายุ สี่สิบห้า ปีครับ
เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบสภาพร่างกายของเธอ
เสียชีวิตร่างกายเปลือยเปล่าแบบนี้
มีแผลถูกแทงนะคุณเจ็ดแผล
ราวนมขวาหนึ่งแผลเหนือสดือ

ด้านหลังอีกหนึ่งแผลและขาขวาอีกหนึ่งแผล
ขาหลังด้านซ้ายอีกหนึ่งแผลคุณถูกกระหน่ำแทงนะครับ
แล้วก็ยังมีร่องรอยจากการถูกไฟคลอก

พื้นถนนมีเศษผ้าที่เธอหยิบมาปิดร่างนะคุณ

แล้วก็มีแกลลอนน้ำมันที่ฝ่ายชายผู้ก่อเหตุ

ผู้ก่อเหตุคือนายพิสุทธิ์สิริจันโสดาหรือว่าต้น

ขับรถกระบะไททันสีขาวทะเบียนสองท
เท่าตปตักห้าเจ็ดแปดสามกรุงเทพมหานครหลบหนีไป
ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติการคบหากันของทั้งคู่นะครับ

ผู้ตายเป็นพนักงานบริษัทในนิคมอุตสาหกรรมบางปู
ส่วนนายต้นเป็นพนักงานขับรถส่งของ

ทีนี้กลุ่มเพื่อนของฝั่งผู้หญิงผู้ตายเนี่ยบอกว่า
ปมเหตุเนี่ยคิดว่านะต้นคงโกรธ

ถ้าเกิดว่าผู้หญิงจะไม่อยู่กับต้นแล้ว

ก็คือให้ต้นผ่อนกระบะคันนี้คนเดียว
ก็เลยทำให้เป็นปมในการก่อเหตุหรือเปล่า

ตัวในต้นโทรหาเพื่อนแล้วพูดด้วยนะ

ไม่มีใครคิดไงว่าคำว่ารอดูข่าว

บอกว่าเนี่ยเมียจะทิ้งแล้วแล้วก็ทิ้งหนี้เอาไว้ให้ด้วย
ต้นเคยขู่ฆ่าเมียนะ
เมียไม่กล้าอยู่กับต้นแล้วค่ะ
ต้องหนีหนีไปแล้วก็ไปขออยู่กับเพื่อน
เออนะฮะคุณผู้ชมฮะตำรวจต้องสอบสวนทั้งหมดนะฮะ
ก็ย้อนกลับไปดูกล้องวงจรปิดบริเวณหอพักของฝ่ายหญิงที่เคยพักอาศัยอยู่นะครับ
เห็นว่าฝ่ายหญิงนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รับจ้างกลับเข้าหอพัก
เมื่อเวลาห้าโมงกว่าตอนเย็นนะ

หลังจากที่เธอหายออกไปนานเกือบสองสัปดาห์
และท้ายที่สุดก็มาเกิดเหตุกับเธอ
นี่ไงคือตอนที่หายออกไปสองสัปดาห์ก็คงจะหนีไปอยู่กับเพื่อน

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ประทึกจริง

โดยเฉพาะคนบาดเจ็บอีกคน

คุณลุงแกขายไอติมอยู่คุณผู้ชมถ้าดูจาก

รถจอดอยู่จะเห็นผู้ชายสองคน
คนหนึ่งเป็นคนขับรถสองแถวอีกคนนึงคือคนขายไอติม

และตัวฝ่ายชายผู้ก่อเหตุนี่แหละ

ใช่ คุณผู้ชมแวะซื้อไอติม

ทีนี้เป็นจังหวะที่ฝ่ายหญิงหรือว่าคนตายเนี่ย
เห็นว่าเป็นจังหวะที่จะหนีออกจากรถได้

วิ่งหนีออกมาตะโกนขอความช่วยเหลือ

ตอนจุดไฟไฟลุกโดนไฟคลอก

ใช่ค่ะก็เลยบอกว่ารีบวิ่งลงคูไปเลย

ฝ่ายหญิงกับลุงก็วิ่งลงคูน้ำไปเพื่อที่

ผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะเมื่อเช้านี้ สิบโมงครึ่ง
ชุดสืบสวนจับกลุ่มนายต้นได้นะฮะขณะซุกตัว
อยู่ในรถจอดหลบข้างทางที่ลานโล่งริมถนนเทพรัฐ
ใกล้สะพานข้ามแม่น้ำบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
หนีจากสมุทรปราการไปฉะเชิงเศร้า
มีแนวต้นไม้ขึ้นปิดบังสายตาเป็นที่ซ่อนตรงนั้นนะฮะ
ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวมาสอบสวนที่สพบางปู
โดยนายต้นนะคุณหลังก่อเหตุขับรถมาหลบตรงนี้
และเขาสารภาพกับตำรวจว่าอะไรรู้ไหมเขาจะปลิดชีพตัวเอง
เขาจะปลิดชีพตัวเองตายตามฝ่ายหญิงไป
คุณผู้ชมฟังเสียงของนายต้นในการรับสาภาพตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ
ทำไมเราต้องจุดไฟเผาเขาเอาน้ำมันไปเตรียมการมาเหรอฮะ
เขาบอกว่าไม่ได้เตรียมการไม่ได้วางแผนไว้ก่อนนะ

แต่ว่าจากการที่ตำรวจสอบปากคำเข้มเลย
ตั้งแต่สิบโมงครึ่งที่ควบคุมตัวมาที่สพบางปู
ก็มีข้อมูลว่าผู้ตายคือฝ่ายหญิงกับผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายต้นอยู่กินกันมาสักระยะแล้ว
เคยมีครอบครัวมาก่อนต่อมามีปากเสียงกัน
ฝ่ายหญิงก็หนีไปอยู่กับเพื่อนหนึ่งอาทิตย์นะครับ
ผู้ตายกลับไปที่ห้องพักเพื่อจะเปลี่ยนเสื้อผ้า

ทีนี้คุณตอนที่กลับไปห้องพักนี่แหละฮะ
ผู้ก่อเหตุมาดักรออยู่ที่ห้องพัก
แล้วก็มีปากเสียงกันรุนแรงนะฮะ
ผู้ก่อเหตุลากฝ่ายหญิงขึ้นรถเพื่อจะไปพูดคุยไปเคลียร์กัน
คุณผู้ชมโดยที่ฝ่ายหญิงยังไม่ทันได้สวมเสื้อผ้าเลย
ใช่ไหมครับเพราะว่าเธอจะกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วฝ่ายชายก็ขู่แล้วก็จะฆ่านี่ขู่บนรถนะฮะ
มาถึงที่เกิดเหตุระหว่างอย่างที่เล่าไปแวะซื้อไอติม
ผู้หญิงฉวยจังหวะเปิดประตูรถวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
ผู้ก่อเหตุโมโหวิ่งลงไปตามนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เขายอมรับว่าก่อเหตุจริงเพราะความหึงหวงนะฮะ
แล้วก็หลบมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนหมายถึงว่าจุดที่ตำรวจไปควบคุมตัวได้นะ
ฉะเชิงเศร้าหลบมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพราะไม่มีที่ไป
เห็นข่าวในการออกติดตามตัวเขา ว่าเป็นผู้ก่อเหตุนะฮะ
เขากะจะปลิดชีพจะฆ่าตัวตายเหมือนกันนะฮะ
แต่ตำรวจมาควบคุมตัวได้ก่อนนะครับ
ค่ะเพราะว่าเห็นบอกว่าตอนแรกคือเหตุการณ์มันเกิดที่สมุทรประการใช่ไหม

ใช่นะครับตำรวจก็ตรวจสอบประวัติของนายต้นนะครับ
เพราะว่าปี๕๗เคยใช้มีดนะคุณนะ
จี้ท้องตัวเองหวังจะฆ่าตัวตายประชดรัก
ขู่ไม่ให้ใครเข้าใกล้เพื่อจะขอพบแฟนสาวครั้งสุดท้าย
แต่ตอนนั้นคุณภาพข่าวครั้งก่อนปีห้าเจ็ด
ตำรวจเกลี้ยกล่อมสองชั่วโมงเลยยอมวางมีด

จ้วงแทงจะคว้านท้องตัวเองนะฮะ

เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เขาเลิกลากับฝ่ายหญิง

ผู้สื่อข่าวของเราสอบถามน้องชายของนายต้นผู้ก่อเหตุนะครับ
น้องชายบอกว่าพี่ชายออกไปมีครอบครัวนานแล้วนะครับ

น้องชายอยู่ขอนแก่นนะครับ
ทีมข่าวของเราตอนแรกได้ข่าวมาจากการสืบสวนนะ
ว่านายต้นจะหลบหนีกลับมาที่บ้านเกิดหรือเปล่าที่ขอนแก่น
ทีมข่าวก็เลยไปดักรอที่บ้านเกิดของนายต้นที่ขอนแก่น
ไปเจอน้องชายน้องชายบอกว่าพี่ชายออกจากบ้านไปนานแล้ว
ล่าสุดคุยกันเมื่อ สามสี่ ปีก่อน
ไม่รู้ว่าพี่ชายไปทำมาหากินอะไรไปอยู่ยังไง
แล้วไปก่อเหตุได้ยังไงนะครับ
คุณผู้ชมฮะทั้งหมดทั้งมวลก็จับกลุ่มตัวได้แล้วนะ
สิบโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับ